คุณผู้ชมครับอิ่มอร่อยกันไหมกับซุกี้หม้อไฟสูตรโบราณ
ถ้าพูดถึงซุกี้โบราณผมนึกถึงร้านนี้
เอียวไทยซุกี้โบราณ เขาขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะ
คุณเคยทานนี่ ไปกับใครนะ ผมเคยไป ไปกับครอบครัว
ไปกับใครต่อใครที่เป็นคนพิเศษผมก็ไปนี่ผมพูดตรงแบบนี้เลย
เป็นไงเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วต้องร้องโอ้โห
เพราะว่าร้านนี้เป็นอารมณ์แบบไปนั่งทานกับครอบครัวแล้วมีความสุขมากเลยนะ
คุณมีความสุขไหมตอนไปทานมีความสุขมากเลยครับที่ไปทานเอียวไทย
ค่ะ เรื่องสุกี้นะครับร้านนี้ต้องยกให้เขา
เขาเป็นเจ้าตำนานของซุกี้แต้จิ๋วหรือซุกี้หม้อไฟสูตรโบราณจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
ร้านเขามีเรื่องของความพิถีพิถันในการทำปรุงตามสูตรดั้งเดิม
แล้วถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างแรกเลยนะการหมักหมู
น้องใบตองดูหมูเขา โอ้โหราดน้ำซอส สุกี้เขาโอ้โห นี่
อร่อยจริงแล้วรสชาติความหอมความเด่นเป็นเอกลักษณ์ใช่
ที่เด่นนะน้ำจิ้มที่เป็นแบบเต้าเจี้ยวสูตรโบราณ
เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้กับเต้าเจี้ยวไม่เหมือนกันนะคุณ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
พูดผิดเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้สูตรโบราณอย่างนี้ครับ
แล้วหลักของทางร้านเขาบอกว่าพอมาถึงแล้วต้องสั่งก็คือ
สุกี้โบราณที่มีทั้งหมูเนื้อไก่ อืม

เป็ดปะกิ่งเขาดี ปูก้อนผัดผงกะหรี่นี่ก็แบบ ค่ะ
มาแบบสดเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดโอ้โหลองสั่งดู เออ
ข้างในมันเป็นปูแล้วเปิด
ทานหมดเลยเหรอ คุณเคยทานหมดแล้วใช่ไหม อะไรนะ
เคยทานหมดแล้ว ผมชอบสุกี้ คุณชอบอะไรอะ
กี้เขาดีจริงมีตั้งสิบสี่สาขาลองไปทานกันได้นะครับ
คุณอยู่ใกล้สาขาไหนคุณก็ไปทานกันดู
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เพื่อที่จะโทรไปติดต่อสอบถามดูนะครับ
ไม่ดีไปเจอคุณชนะนั่งทานอยู่นะเขาไปบ่อยร้านนี้

จริงนะเป็นสุกี้โบราณแล้วก็ตำนานความอร่อยด้วย